ขอโชคขอลาบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย
วันนี้ค่ะตั้งใจดูให้ดีนะคะ
พิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปกราบไหว้
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดจีนเก่าแก่แห่งหนึ่ง
ปังขนาดไหนตามหมอไก่ไปเลยกับช่วง

สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่อยู่ที่วัดจีนประชาสโมสร
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ที่วัดนี้นะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย

เราก็จะช่วยพลังกัน

ปลายรัชกาลที่สามค่ะต้นรัชกาลที่สี่นะคะ
และในทางความเชื่อนะคะเขาเชื่อว่าที่วัดนี้ค่ะ
ก็คือจะเป็นส่วนบริเวณท้องของมังกรนะคะ
ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกนะคะที่เรามาที่วัดนี้ค่ะต้องมาขอพรให้ได้นะคะ
เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะมีผู้รู้อยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยค่ะ

พี่คะเอออยากจะทราบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกอะค่ะ
ที่เราจะต้องมาสักการะบูชาขอพรเลย
ค่ะ ซามเป้าหงโจ้ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ
พระประธานค่ะ ที่ทำจากกระดาษ ค่ะ

เรามารู้จักกันเลยนะคะ องค์แรกค่ะ ค่ะ
พระอามิตรพุทธเจ้าด้านซ้ายสุดนะคะ
ขอเรื่องอะไร ขอในเรื่องของสติปัญญาค่ะ
องค์กลางพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า
จะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ

จะดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ
หมอไก่ทราบไหมคะว่าน้ำหนักองค์พระมหา

เฉลยได้ดีกว่านะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เฉลย

ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ปุ้มด้วยนะคะ

เดี๋ยวหมอไก่นะคะจะพาไปไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ
ให้ดวงเห็งปังจะขอพรกันยังไงนะคะ

และนี่นะคะก็คือเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะค่ะ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ
หากคุณค่ะต้องการมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองโชคลาภ

ให้มาขอพรกับเทพองค์นี้ได้เลยค่ะ
เคล็ดลับในเรื่องของการขอพรนะคะ
ง่ายเลยค่ะให้เราค่ะทำการเปิดกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ
จากนั้นค่ะให้เราอ้ากระเป๋าสตางค์ของเราออกมา
แล้วก็ไปจ่อบริเวณปากถุงเงินขององค์ชัยสิงเอี๊ยะนะคะ
จากนั้นค่ะทำการตบบริเวณก้นถุงเงินแบบนี้นะคะ
นะคะทั้งหมดสามทีค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นโชคลาภนะคะ
จากนั้นค่ะให้ทำการลูบนะคะบริเวณถุงเงินอย่างนี้นะคะทั้งหมดสามครั้งค่ะ
แล้วก็ให้อธิษฐานด้วยนะคะว่าให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคมีลาภเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้มีเงินเข้ามา
แบบนี้นะคะจากนั้นค่ะให้รีบทำการปิดกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะเพื่อเป็นการเก็บทรัพย์ค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมบริเวณนี้ค่ะจะมีเงินขวัญถุงขององค์ไฉสิงเอี๊ยะนะคะ
ให้คุณค่ะหยิบเหรียญนะคะขึ้นมาหนึ่งเหรียญนะคะแล้วเก็บในกระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะ
เพื่อเป็นเงินขวัญถุงนะคะจะทำให้มีโชคมีลาบแล้วก็มีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งที่นะคะที่เราจะต้องไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานให้ได้เลยค่ะ

คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ประทับอยู่บนหลังของมังกรค่ะ
ซึ่งแกะสลักมาจากรากไม้อายุกว่าร้อยปีเลยนะคะนำเข้ามาจากเมืองจีนค่ะ
วิธีการขอพรอันนี้ง่ายๆเลยค่ะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน
การเรียนแล้วก็เรื่องของสติปัญญาธุรกิจการค้านะคะให้ลูบบริเวณหัวมังกรนะคะ
รูปแบบนี้นะคะลงทั้งหมดสามครั้งแบบนี้ค่ะพร้อมทั้งอธิษฐานไปด้วยนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมค่ะจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายให้หายเจ็บหายไข้นะคะ
ต้องมารูปบริเวณนี้เลยค่ะก็คือบริเวณลำตัวของมังกรนะคะ
ตั้งจิตตั้งใจนะคะจากนั้นค่ะทำการลูบแต่ต้องลูบย้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ

แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะต้องการขอพรให้บั้นปลายชีวิตดีนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตด้วยค่ะก็ให้ลูกบริเวณหางมังกรนะคะ
ให้ลูกขึ้นทั้งหมดสามครั้งแบบนี้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ
เขาก็นิยมมาไหว้เจ้าที่นี่ค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาก็จะทำให้ดวงชะตานะคะ

ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ

สำหรับใครที่ดูพิกัดเฮงไปเมื่อกี้ดิฉันว่าน่าจะได้คำตอบกันแล้ว

วันนี้เราถามไปว่า ว่า
มังกรไม้ศักดิ์สิทธิ์สามารถลูบขอพรได้กี่แบบ
และคุณชอบพิกัดเห็งเพราะอะไร
ตอบมาเลยตอบให้ครบสองคำตอบเลยนะคะ
ผู้โชคดีจะได้รับนี่เลยค่ะวัตถุมงคลเป็นเจ้าพ่อเสือ
จากวัดจีนประชาสโมสรนี่แหละค่ะ
ได้ไปหนึ่งผู้โชคดีเท่านั้นนะ